ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยญาติพี่น้องเขาขอความช่วยเหลือเหมือนกัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยหน่อยอันนี้ติดยาเสพติด
ยังไม่ได้แทงแม่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะโดนวันไหน
นะฮะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในบ้านเนี่ยถือมีดไล่ตามแม่เลยฮะ

นี่ฮะ คาดว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นแม่ของผู้ชายเสื้อแดงคนนี้

แม่ก็บอกไม่ให้ไม่ให้ก็บอกเดี๋ยวฆ่านะแล้ววิ่งเข้าไปโอ้โห
คือญาติพี่น้องที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย
คือตัวคนที่เป็นแม่ของผู้ชายคนนี้ก็ตะโกนบอกทุกคนนะ

กับรู้ว่าลูกชายตัวเองมีพฤติกรรมยังไงนะฮะ
นี่ฤทธิ์ยาเสพติดล้วนนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อสุรินันนันทิชานะครับ
เอามาโพสต์ในเพจประเทศคอนของนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่ฮะแล้วก็บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยช่วยด้วยค่ะ
จะทำอย่างไรดีขอตังค์ไปซื้อยาบ้าไม่ให้ก็อลวาดทำลายข้าวของ
จะทำร้ายพ่อแม่พี่น้องด้วยสำนักงานไหนก็ได้ช่วยด้วยค่ะ

ก็ฝากบอกพี่ก็แล้วกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เผื่อจะไปช่วยเหลือนะฮะอย่างน้อยพาไปบำบัดรักษาก็ยังดี
เพราะไม่รู้ว่าวันไหนที่แม่แทงแม่แทงคนในบ้านขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
แค่เดินถือมีดเดินตามแม่แบบนั้นก็น่ากลัวแล้วนะคะ